สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีมาติดตามกันต่อเลยนะครับ
สำหรับเรื่องของพายุฤดูร้อนในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผม
คุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไปจนถึงเดือนหน้าครับวันที่หนึ่งนั้น
ตอนนี้ทางกรมบุตุนิยมวิทยามีการประกาศเตือนออกมาหลายพื้นที่
ทีเดียวนะครับต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน
ความแปรปวนที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะครับเกิดจากการที่มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่

มีการแผลลงมานะครับมาแตะในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยพื้นที่แรกที่จะได้สัมผัสกับมวลอากาศเย็นที่แผลลงมานั้น

นั่นก็หมายความว่าเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนจุดแรก
หลังจากนั้นก็จะเป็นต่อในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือตามลำดับ

อากาศเย็นแผลลงมาปะทะกับอากาศร้อนที่ปกกลุ่มอยู่แต่เดิม
ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
พื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนวันนี้
มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่ยังคงต้องเฝ้าจับตาต่อไป
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนมีพื้นที่ไหนบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกัน
แล้วก็ฟังดีนะครับว่าพื้นที่เหล่านี้นั้นเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่หรือไม่
วันนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ
เป็นพื้นที่เฝ้าระวังก็คือในบริเวณจังหวัดหนองคาย
อุดรธานีสกลนครนครพนมบึงกาลมุกดาหารนะครับ
กาลสินมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานี
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
วันนี้ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ยังคงร้อนและอุอย่างต่อเนื่องพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนจัด
ลมสงบท้องฟ้าใสแล้วจู่มีเมฆก่อตัวขึ้น
พื้นที่เหล่านี้แหละครับต้องระวังเรื่องของลมกระโชคแรงที่จะมาสร้างความเสียหาย
เหมือนภาพข่าวที่เราได้เห็นกันก่อนหน้านี้
จากการตรวจสอบภาพรวมปัจจัยที่ยังคงทำให้เกิดความร้อนยังคงอยู่กับเมืองไทย
นั่นก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำมาเนื่องมาจากความร้อน
หรือว่าหย่อมความร้อนครับยังคงปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวต่อเนื่องติดต่อกันยาวนาน
โดยเฉพาะสัปดาห์นี้เองหลายจุดหลายพื้นที่นั้นเกิดการสะสมความร้อนติดต่อกันหลายวัน
จึงทำให้อุณหภูมินั้นร้อนละอุอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงบ่าย
บางพื้นที่ยังคงไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นในระยะนี้เองก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นมาตั้งฉากพอดี

อยากให้คุณผู้ชมได้สังเกตบริเวณจุดนี้ดีๆนะครับ
วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนละอุ
ไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
ในขณะที่ภาคอีสานจะสังเกตว่าสีม่วง
ก็คือบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดเริ่มจางหายไป
เพราะว่ามีกระแสลมที่พัดมาถ่ายเทความร้อนในพื้นที่
มีฝนที่เทลงมาดับร้อนได้บ้างในบางพื้นที่นะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้บ่ายสองครับจากการตรวจสอบก็พบว่า
อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะสังเกตว่าลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า สี่สิบ องศา แต่ว่าบริเวณตอนกลางของประเทศนั้นยังคงร้อนและอุอยู่นะครับ
สูงสุดในวันพรุ่งนี้จะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสตอนก
งในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยประมาณหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ
นี่คืออุณหภูมิครับส่วนเรื่องของสายฝนนั้นยังมีเข้ามาดับร้อนได้บ้างนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เรายังคงได้รับอิทธิพลจากสองทิศทางเป็นกระแสลมนะครับที่หอบเอาความชื้นจากทะเลครับ
อย่างแรกเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงใต้
ก็คือบริเวณอ่าวไทยแล้วก็บริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ที่อยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั่นก็หมายความว่าพื้นที่เหล่านี้เอง
เป็นแนวปะทะเต็มนะครับของความชื้นที่หอบมาพร้อมกับกระแสลมในกล่าว
มีโอกาสสูงที่จะทำให้เกิดฝนกระจายตัวในระยะนี้
ส่วนอีกหนึ่งทิศทางเนี่ยนะครับเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัด
ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็จะมีการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆแล้วก็เกิดเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้น
พื้นที่ฝนในวันนี้จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ

นี่คือการคำนวณจากปัจจัยณขณะนี้
ที่เราเก็บภาพจากภาพถ่ายดาวเทียม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก่อนหน้านี้มาจนถึงณขนาดนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเมฆส่วนใหญ่นั้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีทั้งเมฆสีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ

สังเกตว่ามีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
พื้นที่เหล่านี้ยังคงเป็นพื้นที่ที่น่าจับตาต่อไป
มาดูการคำนวณสถานการณ์ฝนจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ครับวันนี้จะเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างครับ
พบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
สังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดง
มีการเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก
ช่วงสายวันนี้นะครับอาจจะกระจายตัวในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่าง
ชัยภูมิหนองคายเลยพื้นที่เหล่านี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ในช่วงสายวันนี้เป็นต้นไปคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสตกต่อเนื่องเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนตอนล่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงเน้นตกจุดเดิมและวันนี้คาดการณ์ว่าจะแรงกว่าเดิม
เน้นในบริเวณฝั่งอันดามันนะครับโดยเฉพาะอันดามันตอนกลางระนองพังงา
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดกระบี่แล้วก็ไล่ยาวไปจนถึงบริเวณจังหวัดตรัง นี่คือพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากฝนที่จะตกลงมาคำนวณต่อไปจนถึงพรุ่งนี้ก็ยังคงมีโอกาส
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะใครที่จะเดินเรือ

ถ้าหากอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าหรือว่าใกล้ป้ายโฆษณาคงที่จะต้องรีบออกจากพื้นที่ในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับมาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับหลายคนลุ้นนะครับว่าพายุฤดูร้อนที่มาในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะสามารถทำให้
ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้หรือไม่
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
วันนี้มีลุ้นนะครับในบริเวณฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คำนวณต่อไปช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครมากที่สุด
ก็คืออยู่ในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นฝั่งตะวันออกตอนล่างรวมไปถึงบริเวณตอนบน
วันนี้ยังคงร้อนลูกอุ่นนะครับไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่เมฆบนท้องฟ้ามากขึ้น

การว่าช่วงต้นสัปดาห์หน้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในช่วงบ่ายเท่านั้น
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

จับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ยังคงต้องเน้นย้ำเรื่องของพายุฤดูร้อน

ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป